ส่วนกรณีคดีดังปีที่แล้วค่ะช่วงประมาณเดือนธันวาคม
ที่มีคนไปพบรถเก๋งคันหนึ่งเป็นรถเก๋งคันเล็กนะ
สีขาวนะคะจมอยู่ในหนองน้ำพื้นที่อำเภอหนองโดน
จังหวัดสระบุรีและภายในรถค่ะพบศพผู้หญิงคนหนึ่ง
และตำรวจสืบไปสืบมาอ้าวศพผู้หญิงคนนี้ไปตรงกับการที่ครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งแจ้งว่าลูกของเขาหายตัวออกไปจากบ้าน
ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเช่นเดียวกัน
คดีนี้ค่ะสืบต่อไปอีกไปพบว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของผู้หญิงคนนี้
ชื่อว่านางสาวกลิ่นเกษรวงสิงอายุสามสิบหกปีมีอาชีพเป็นเซลล์ขายปุ๋ย
คือเสียคนหนึ่งซึ่งมีความสนิทสนมกัน
และผู้ต้องหารายที่สองคือคนสนิทสนมกับเสีย
ซึ่งคาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายและการหายตัวไปครั้งนี้นะคะ
ตำรวจค่ะเอาผู้ต้องหาก่อนนะคะที่ออกหมายจับไปก่อนหน้านี้
คนแรกนายสันติจึงทองดีหรือเสียหายอายุหกสิบสองปี
ส่วนคนใกล้ชิดเสียหายชื่อว่านายนิวัฒน์เฉลิมวัฒน์อายุ สามสิบหก ปีหรือแจ็ค
หลังจากที่ถูกควบคุมตัวมานะคะทั้งคู่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจนำตัวไปฝากขังค่ะแต่ประเด็นความคืบหน้าคือมันอยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่สามารถที่จะยื่นฟ้องได้ทันในวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
เพราะว่าอำนาจในการควบคุมตัวก็คือ แปดสิบสี่ วัน
แต่ว่าวันนั้นมันเป็นวันที่แปดสิบสามแล้ว
ตำรวจมีความจำเป็นจะต้องปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนออกไป

ตำรวจไปจับกลุ่มตัวคนที่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้
เป็นผู้ต้องหารายที่สามที่ชื่อว่านายมาโนธสอบสวัสดิ์ได้
ทำให้ตำรวจบอกว่า คดีนี้สองคนหมดอำนาจการควบคุมตัวแล้ว
ส่วนคนที่สามเพิ่งได้ตัวมาเมื่อวันที่ประมาณที่แปดหรือเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
ก็จะต้องเอาสองสามคนนี้ผลจากการสอบปากคำสามคนนี้

ตำรวจก็เลยบอกว่ามีความจำเป็นจริง
ที่จะต้องปล่อยตัวผู้ต้องหาสองคันคนแรกออกไปก่อน
เรื่องนี้นะคะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดระบุด้วยว่า
เหตุที่จะต้องปล่อยตัวไปอนุญาตให้ปล่อยตัวไป
เพราะพนักงานสอบสวนส่งสำนวนมาให้ก่อนวันครบกำหนดฝากขังเพียงหนึ่งวันเท่านั้น
ประกอบจะต้องสอบสวนเพิ่มเติม
ทำให้มีความจำเป็นต้องปล่อยขาดผู้ต้องหาหนึ่งและ สอง
ถ้าผลการสอบสวนได้มาครบถ้วนเดี๋ยวจะยื่นฟ้องผู้ต้องหาทั้งสามเอาแบบรวมใหม่เลย
ฟ้องสามคนพร้อมกันทีเดียวและทีนี้ก็จะไม่ปล่อยให้ไปไหนอีกนะคะ
พออายการพูดถึงแบบนี้คำพูดแบบนี้อายการเป็นการอ้างถึงพนักงานสอบสวนที่ส่งสำนวนช้า
ถามตำรวจสิคะเกี่ยวกับเรื่องของสำนวน
พลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิธรัชจำรง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่ง
แถลงชี้แจงกรณีนี้นะคะที่ตำรวจส่งสำนวนให้กับอัยการล่าช้า
ต้องปล่อยตัวผู้ต้องหายืนยันว่าพนักงานสอบสวนของคดีนี้
ทำสำนวนไปตามอำนาจหน้าที่และกรอบเวลาอย่างครบถ้วน
กระแสข่าวที่อายการออกมาแถลงน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่หนึ่งยอมรับว่า
ตัวของเสียหายอาจจะรู้จักคนเยอะ
หลายคนมองว่าเอ๊ะเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่า

รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่หนึ่งยืนยันนะคะ
บอกมันไม่เกี่ยวข้องถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้มีอิทธิพล
รู้จักคนเยอะแต่ทุกคนต้องอยู่ภายใต้

ตอนนี้เองนะคะตำรวจก็จะได้เตรียมออกหมายสารออกขอสารนะคะ
ออกหมายจับเสียหายกับลูกน้องอีกสองคนอีก
แล้วก็เป็นช่วงของการเร่งรัดติดตามตัวมาดำเนินคดี
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่หนึ่งบอกว่าอย่าคิดหนีเลยนะ
รวมถึงเตือนด้วยเตือนคนที่เป็นคนรู้จักกับผู้ต้องหาทั้งสามคน
อย่าให้ที่พักพิงในช่วงของการหลบหนี
เพราะคุณจะถูกดำเนินคดีไปด้วยค่ะ

บรรดาครอบครัวนะคะโดยเฉพาะคุณแม่ของคนที่เสียชีวิตไป
ก็คือของคุณกลิ่นเกษรบอกว่าก็กลัวแหละว่าเดี๋ยวเขาจะมาข่มขู่มาทำร้าย ค่ะ